คุณผู้ชมค่ะติดตามข่าวบันเทิงมาตลอดทั้งปีแล้ว
จะสิ้นปีทั้งทีค่ะสมาคมนักข่าวบันเทิงเขาก็เลยขอจัดฉายาแซ่บให้กับคนในวงการบันเทิงทั้งสิบคน
จะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวจัดเต็มกันเลยนะคะเริ่มกันที่คนแรกเลย
พี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะฉายากู้ภัยใจพระ
ฉายาแบบนี้ไม่ขออธิบายอะไรนะจ๊ะ
เพราะว่าพิสูจน์แล้วจากผลงานค่ะเป็นการกู้ภัยที่พี่บินนะทำมาตลอดหลายปี
แถมปีนี้ค่ะยังเป็นวีรบุรุษน้ำท่วมระดมเงินช่วยเหลือชาวบ้านได้ยอดเงินนะสูงกว่า สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทด้วยค่ะ
สมฉายาคุณ อืมนะคะต่อกันเลยดีกว่านะคะกับคนนี้เลย
นางเอกสาวเบลล่ารานีก็ยังมานะ ปีนี้ยังมาจริงๆ และปีนี้มีดราม่ารักพัลวันด้วยกับนางเอกต่างช่องค่ะ
มีพี่เวีย มีเบลล่า แล้วก็มีชิงชิงนะคะ แต่ในเมื่อฝ่ายชายออกตัวชัดเจนเลย มีแค่สาวเบลล่าคนเดียวนะคะ
ปีนี้เธอก็เลยซิลฉายาสวยยืนหนึ่งไปครองด้วยค่ะ สวยยืนหนึ่งของจริงนะจ๊ะ
ยืนหนึ่งมาแล้วหล่อลอยตัวก็ต้องมาเหมือนกันค่ะสำหรับพี่เวียนะคะมาพร้อมกับฉายาหล่อลอยตัวไม่ใช่แค่สยบทุกดราม่า
แต่ยังประสบความสำเร็จทั้งผลงานในวงการและธุรกิจส่วนตัวเรียกได้ว่าลอยตัวกันไปเลยจ้า
อยากเข้าปากกับพี่เวียเลยอะอย่างนี้
ต่อกันที่พี่หนิงปณิตานะคะก่อนหน้านี้มีดราม่าเรื่องขับรถผิดกฎแล้วก็โพสต์ตำหนิคุณตำรวจนะคะ
ตรวจสอบไปมารถทะเบียนเนี่ยไม่ตรงจนสามีต้องรีบหอบหลักฐานมาชี้แจงเลยเป็นที่มาของฉายาโพสต์เดือดเชือดสามี
โอ้โหนะดูเดือดจริงกับฉายาปีนี้นะคะ
ต่อกับคนนี้เลยละกันไม่มีไม่ได้จริงกับสาวคนนี้
แพทิเซียกูธค่ะกับฉายารักซ้อนซ่อนหมี
อีโมจิรูปตุ๊กตามีค่ะที่สื่อถึงไฮโซโน้ตวิเศษ
ขณะที่ความรักกับพีชพัชระนะคะก็ยังอีรุงตุงนัง
สุดท้ายพีชแพทเลิกกันจริงจนกลายเป็นข่าวร้อนสนั่นวงการมาแล้วค่ะ
พูดถึงอีกคนนึงนะคุณแพทย์ปีนี้นะคุณแพทย์ก็มาค่ะ
ปลายเกิด เออมันตรงตัวอยู่แล้วนะโหยอดขายถล่มทลายสุด
เออนะคะคุณผู้ชมเรื่องรักพังแบบช้ำแต่ที่เอาหน้าทำเอาหน้าบาน
ก็ต้องธุรกิจเฟรนด์ไฟล์นี่แหละค่ะขายดิบขายดี
แฟนนะแห่ไปต่อแถวซื้อกันยาวเหยียด
แต่ก็ตั้งแต่มีข่าวเลิกกับแพทิเซียนะคะ

เออกระแสเขามาจริงนะคะ
และปีนี้ค่ะปีทองของหนุ่มคนนี้เลย

เขารีวิวกันขนาดไหนนะคะคนนี้สุดยอดไปเลย
อีกหนึ่งหนุ่มที่ต้องยกปีทองให้กับเขาก็คือไม้พัทรเดช
เลยค่ะละครฮิตเรตติ้งกระฉูดสาวๆเนี่ยอยากเป็นเมียเสือผากันทั้งเมืองก็เลยครองฉายาในปีนี้ว่าเสือผาพาปังจ้า อะคุณผู้ชมค่ะต่อกันเลยนะคะ
ส่วนหนุ่มคนนี้ค่ะณเดชน์คุกิมิยะฮอตติดลมบน
แต่ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเรื่องคนอวดแฟนนี่แหละค่ะ
หวานถี่หวานทวีคูณปีนี้สื่อเลยมอบฉายาคนอวดแฟนแมนได้ใจให้ไปเลยนะคะ
แล้วก็ขอส่งท้ายกันสักหน่อยค่ะปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคู่หวานกันกับมารี
จากพระนางในละคร In Love ออกมานอกจอค่ะ กลายเป็นรักร่วมค่าย หวานเก่งเก่งมากกอไก่ล้านตัวนะคะ
ไม่แพ้คู่ไหนจริงนะคะคว้าฉายาคู่หวานน้ำตาลท่วมช่องไปครองได้สำเร็จนะคะ
คู่นี้หวีดจริงหวานจริงโอ้ยคุณผู้ชมดิฉันเนี่ยแอบปลื้มฉายาอยู่สองฉายา
คือชอบมากกู้ภัยใจพระคือความหมายเนี่ยมันตรงตัวเลย
และอีกหนึ่งฉายาก็คือของพี่เวียหล่อลอยตัวฮีลอยตัวทุกอย่างทั้งธุรกิจทั้งเรื่องงานและดราม่าลอยตัวหมด
ชอบของคุณกุกิริยะนะคะคนอวดแฟนแมนได้ใจนะคะหนุ่มดูไว้รักเลยแบบนี้นะคะคุณผู้ชม